นางเอกตัวแม่คุณพลอยเชอร์มาน
เธอคนนี้เนี่ยเขามีการวิธีแบบตอบกลับพวกเหล่าฟอลลอเวอร์ที่เข้ามาคอมเมนต์แบบแสบคัน
อยู่แล้วเป็นปกติเข้าโซโลแกนของเธอเลย
ดีมาดีตอบแรงมาก็แรงตอบ
วันนี้เธอสอนบทเรียนเรื่องของมารยาททางโซเชียลค่ะ
แรงมาแรงกลับดูจะเป็นคำนิยามตัวตน
ของนางเอกสาวพลอยเชอร์มานได้ชัดเจนยิ่งกว่าคำไหน
ดูได้จากกรณีล่าสุดที่ทำเอาโลกโซ
เชียลร้อนระอุตั้งแต่หัววันหลัง
จากที่เจ้าตัวเปิดศึกกับชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อินสตา
แกรม โดย ไอ จี ดังกล่าวเป็นของเซเลบสาวทายาทโรง
มดัง หนูเล็กนภาพรโพธิรัตนัง
กูลที่ได้โพสต์รูปตัวเองคู่กับนางเอกสาวตัวแม่พลอยเชอร์มาน
แล้วก็มีผู้ใช้ไอจีคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษ
แสดงความชื่นชมในความสวยและเซ็กซี่ของเซลปคนดัง
แต่วิจารณ์สาวพลอยว่าดูเหมือนผู้ชายดุเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
แม่ประทับเข้ามาคอมเมนต์ถามทันทีว่าออกความเห็นถึงตัวเธอแบบนี้
หมายความว่ายังไงก่อนจะเหน็บกลับเจ้าของคอมเมนต์ว่า
หน้าสวยเหมือนพริตตี้รถทัวร์
เธอพูดไปตามที่รู้สึกไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไร
พร้อมขอโทษหากพูดตรงเกินไปและทำให้นางเอกสาวไม่พอใจ
ด้านสาวพลอยก็สวนกลับแบบนิ่มว่ายินดีรับฟัง
แต่คนเราไม่ควรจะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นอย่างสนุกปากแบบไม่ให้เกียรติ
หากเป็นคำวิจารณ์เชิงลบหรือมีอคติ
ควรเก็บไว้ใช้กับคนที่สนิทกันมากกว่า
เรื่องยังไม่จบเมื่ออีกฝ่ายยังคงย้ำประมาณว่า
เธอแค่พูดตรงๆ ตามความรู้สึกที่เห็นสาวพลอยในรูป
ว่าดูแมนเหมือนผู้ชายจริงๆ เป็นคนของประชาชนต้องรับคำติบ้าง
นางเอกตัวแม่จึงตอบว่าอย่าเอาคำว่าคนของประชาชนมาอ้าง
มันไม่แฟร์มันคือมารยาทของการอยู่ด้วยกันในสังคม
หากอีกฝ่ายไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะ
ขณะที่ฟอลลอเวอร์คนอื่นก็มีทั้งให้กำลังใจสาวพลอย

ก็มองว่าเข้าตำรานน้ำพึ่งหยดเดียวก็มีค่ะ